พูดถึงปากกิ๊กหรือว่าซูโมกิ๊กของเรานะคะ
ซึ่งโลดแล่นอยู่ในวงการมายาวนานมากค่ะคุณผู้ชม
ประกาศลาวงการนะคะคือรีไทยงานเบื้องหลังทั้งหมด

แต่งานพิธีกรยังรับอยู่นะคุณผู้ชมค่ะ
โดยให้ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนนะคะ
หนุ่มเอิร์ทการค่ะสามีของปาวลีคนนี้

ป๋าเนี่ยพร้อมโอนทรัพย์สินที่ดินมรดก

ให้ลูกชายและลูกสะพ้ายคนสวยทั้งหมดค่ะ

เพราะอย่างที่ทราบป่ากิ๊กเนี่ยเฝ้ารอคอยอยากอุ้มหลานใจแทบขาดค่ะ
ว่าแต่งานนี้นะคะหนุ่มเอิร์ทจะเร่งปั๊มให้ทันใจหรือเปล่า
แล้วการมาดูแลธุรกิจนะคะรายการทีวีแทนคุณพ่อ
เจ้าตัวจะเครียดบ้างไหมไปฟังทั้งหมดเลยค่ะ
จริงแล้วตอนนี้เมื่อกี้เขาให้เอิร์ธมาดูเต็มตัว
คือนั่งแทนเขาเลยเพราะว่าเขาก็เหนื่อยแล้ว
เขาขอพิธีกรอย่างเดียวอะไรอย่างนี้ครับ
ก็กดดันเหมือนกันกดดันแต่ว่าเราก็ชอบทางนี้

แต่ว่าตอนนี้ก็เหมือนลองวิธีใหม่
ก็คือไม่ได้ทำแค่ฟรีทีวีอย่างเดียวลองมาทำไลฟ์ดูบ้าง

เพราะว่าเปล่าเขาไลฟ์มาก่อน
พอรับกระเป๋าแล้วก็เออลองชวนพ่อกิ๊กมาเลย
Feedback ก็ดีเมื่อกี้เขาอยากมีหลานมาก
เขาก็เหมือน เก็บไปฝันอะไรอย่างนี้

คือว่าในฝันก็คืออุ้มหมาอยู่แล้วก็หันมาคือเป็นลูกเรา

เพราะว่าเพื่อนเขาก็เริ่มแบบเริ่มมีหลานแล้วอะไรอย่างนี้
ส่วนรุ่นเอิร์ธก็มีหลานกันเกือบทุกคนแล้วที่แต่งงานไป
ตอนนี้เขาเตรียมตัวดูไว้แล้วว่าจะซื้อของช้อปปิ้งอะไรให้หลานบ้าง

เดี๋ยวเรามีให้เขาแค่นั้นแหละครับผม
ค่ะเห็นบอกว่าปากิ๊กอยากได้หลานชายก่อน

ใช่เหมือนที่น้องเปล่าบอกไงว่าอยากได้สองคนเหมือนกันนะ

อยากมีแบบเห็นตัวน้อยไวนะคุณผู้ชมนะ